อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ค้าข้าวแกง

แต่ละฝั่งเนี่ยมีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้นเลย

เห็นใจคนทำมาหากินหน่อย
ไม่ไม่ คุณป้าครับผม ไม่ใช่คุณป้าผมไม่มาเลือกปฏิบัติที่ป้าหรอกไม่มีเวลามาที่ชอบต้องทำเหมือนกัน ตายเลยตายแล้วแหละ ไปนู่นไป ทำเหมือนจะทำไปทำอะไรนี่ก็รู้เหมือนนั้น ไม่ ไม่ไม่ต้องมาอ้าง

อย่างนี้อ่างนี้นั่นแหละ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
ยังไงดีล่ะคะคุณผู้ชมเห็นใจกันหน่อย
ร้านที่มันเกินมาเนี่ยมันเกินมาสองเมตร สองเมตร

เพราะว่าฝั่งแม่ค้าเขาวางตู้ใส่อาหารอยู่บนทางเท้านะ

มันไปลุกล้ำทางสาธารณะ
แล้วจริงนะทางเหตุการณ์นี้ค่ะ
จุดตรง ที่เกิดเหตุมันอยู่ ริมถนน เลียบคลอง ชลประทานสาย สามหลังจากนั้นก็มาที่แถวเดียว กันครับ
ที่เขต เทศบาลตำบล ท่ายาง ที่เพชร ชบุรี แนว ดนตรี เกิด ไม่ตรงนี้มันก็ไม่
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าผมก็มาทำตามหน้าที่
คุณมีการตั้งขายของลุกล้ำมาในทางสาธารณะ
ผมก็มาเตือนในร้านอื่นผมเตือนไปหมดแล้วนะ
เขาปฏิบัติตามเขาเก็บให้เรียบร้อย

มันก็เลยกลายเป็นการโต้เถียงกันแบบที่คุณผู้ชมฟังเมื่อกี้ค่ะ
จริงทางเทศบาลตำบลท่ายางเขากำหนดพื้นที่ผ่อนผัน
ตั้งร้านขายของเอาไว้แล้วนะประมาณสิบเมตร
แต่ร้านนี้ก็ยังฝ่าฝืนคือจากที่ผ่อนผันเนี่ยเห็นไหมคะตรงเนี้ย
กลายเป็นว่าร้านนี้ยังฝ่าฝืนตั้งเต็นท์ล้ำออกมาอีกสองเมตรอะ
แม่ค้าข้าวแกงเขายอมรับค่ะ
บอกว่าตั้งเต็นต์มาเนี่ยมันล้ำมาที่ทางเท้าจริง อืม
แต่อยากให้ทางการเห็นใจคนทำมาหากินหน่อยสิ
ป้าก็ต้องเลี้ยงครอบครัวป้าก็มีค่าเช่าอะไรที่ป้าต้องจ่าย
เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีคุณเทศกิจ
แล้วจ่ายค่าทำเต็นต์กับกันศาสตร์บังแดดไปตั้งสองหมื่นนะเนี่ย
อยากให้ลูกค้าที่เขามากินร้านป้าก็ได้ร่ม

ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำมาหากิน

ทำให้ คนหลวงแต่นี่การค้าอยู่ใช้เนี่ยนี่อะไรเนี่ย เวลาเนี่ยป้ายก็ไม่
ตั้ง ป้ายให้รื้อ ดูนู่นขนาดนี้ แต่จริงๆก็คือตัวเราเรารู้อยู่แล้วว่าเออมาล้ำแต่ว่ามันก็ รู้
นิดน้อยขอว่านิดน้อยคือว่า
แค่ว่ามันน้อยที่หน้าบ้านมันน้อย
คุณผู้ชม ฟังป้า แล้ว เห็นว่ายัง ไงล่ะ ตอน ดูแดน นู่นน่ะตอนดูตรง นี้แล้ว
ดูสภาพข้อที่จริงแล้วฟังคุณป้าแล้วเห็นว่ายังไง

เม้นมาหน่อย เดี๋ยวจะ อ่าน อยากรู้ ค่ะ อ๋อเพราะว่าเอาจริง

ทำไมแล้วของร้านฉันอีกร้านนึงไม่ได้เหรอ

คุยกับร้านข้าวแกงร้านป้า

แล้วเดี๋ยวมันจะกระทบต่อการปรับปรุงพัฒนาเมือง
แล้วก็การจัดระเบียบทั้งตลาดด้วย
เรื่องแบบ ทาง ทางราชการเขาก็ไม่ได้ให้ปิดร้าน
ไม่ได้ปิด แต่เขาบอกว่าให้อย่าตั้งเกิน
เนี่ยถ้าดูแล้วก็มันอาจจะเกินร้านอื่นออกมา

จากเส้นขาวมันล้ำออกมาอีกสองเมตร
ให้โอกาสให้โอกาสปรับปรุงร้านหน่อย

แต่ก็เนี่ยไงมุมป้าบอกว่าก็เสียตังค์ทำกันศาลมาตั้งสองหมื่น
ถ้าเกิดว่าต้องมันต้องทำใหม่หมดโอ้โห

แต่ว่าแม่มันก็มันก็ลำบาก
ถ้าเขาไม่มาทำไม่มาจัดระเบียบเดี๋ยวเขาก็โดนหนึ่งห้า